ดุ้งกันทั้งเมืองเพราะว่าอยู่ดีมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งล้มแผบ
นอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อไม่รู้อีท่าไหน
แล้วไม่รู้ด้วยว่าเป็นเพราะอะไรฮะ
มีคนไปตามตำรวจอยู่
น้องมันมาเดินวนเวียนอยู่ตั้งแต่สี่โมง
แล้วอยู่ก็เป็นลมต่อหน้าเลย มาจากติ๊กต๊อกฮะ
ลูกใครหลานใครก็ไม่รู้นี่อยู่หน้าร้านเซเว่น
เขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงก็ไปช่วยสิใครจะกล้าช่วยยุคโควิดยุคนี้ใครเป็นลมต่อหน้ายังไม่กล้าช่วยอันเนี้ยเข้าใจถูกแล้วแล้วอย่าไปโกรธกันนะแต่หนุ่มคน นี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นยืนดูห่างๆและแจ้งเจ้าหน้าที่ ครับอืม

ตามรายงานบอกว่าไม่น่าจะได้เป็นโควิดฮะเอาแล้วทำไมเป็นลมเป็นลมตรงเนี้ย
สถานีตำรวจภูธรเมืองระยองบันไดไหนด้านหน้าเลยตรงไหนนี่นี่ นี่ ล้มหงายอย่างนี้ เลย ช่วยอีกสิใครจะช่วยอะ ตำรวจอะไม่กล้าเลยฮะตำรวจไม่กล้า ค่ะโอ้ นี่ตรงนี้เลยอะ โอ้โ ฮ ฮะ
แต่สุดท้ายแล้วมาทราบชื่อภายหลังคือคุณ
ยาอายุห้าสิบห้าปีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วโล่ง
โล่งเพราะว่าแกไม่ได้ติดโควิด อ้าวไม่ได้ติดโควิด แล้วมาเป็น ลมล้มโอ้ เป็นอะไร
หมดสติตรงนี้ได้ไงพี่ชายต่อยมา
พี่ชายต่อยมาแล้วตั้งใจจะลากสังขารมาแจ้งความกับตำรวจ
แต่พอมาถึงพอเห็นปุ๊บมันหมดแรงแล้วอะ

นี่คือสองเหตุการณ์ที่มีคนเป็นลม
แล้วหลายต่อหลายคนไม่กล้าเข้าไปให้การช่วยเหลือครับ